ค่ะคืออาการประหลาดของป้าคนนี้ป้าหนูรัฐเนี่ย

เป็นอะไรเขาบอกว่าเหมือนกับมีเป็นแมลงอะ

ใช่แล้วออกมาแบบนี้นี่คือยังไงอะ
สรุปคือเป็นโรคหรือเป็นเกี่ยวกับความเชื่ออะไรยังไงหรือเปล่า
ลองดูค่ะป้าคนนี้คือป้าหนูรัฐนะคะ
อายุห้าสิบแปดปีป้าเล่าให้ฟังบอกว่าป้าอยู่กับลุง
อยู่กลางไร่อ้อยในตำบลโคกรุงที่ชัยภูมิเนี่ย
และอาการของป้านะนะสี่ห้าปีที่แล้วนะมันเป็น
แล้วลุงก็เล่าให้ฟังลุงวิเชียนนะ
ตอนนั้นน่ะนะลุงไปหาปลามาให้ป้าหนูรัฐทำปลาร้า
แล้วป้าก็บอกว่าป้าเริ่มมีอาการคันตามตัว
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาจากอะไรแขนก็เริ่มเป็นแผล

คันพอคันเสร็จปั๊บเกาเกาเสร็จปั๊บมีเม็ดขาว
เหมือนกับไข่แมลงอะไรสักอย่างหลุดออกมาหรือเปล่า
เนี่ยป้าหนูรัฐเขาเล่าอาการแบบนี้ค่ะ
ล่ะคือว่าเอาบ่ถ้าเขาสิไปแค่แม่งเสีย มันจังสิออกย้ำเขาเก่าเสียมันสิติดน้ำเล็บเขาเป็นสีขาวๆจ้าจ้าจ้าจ้า มันออกมาทุกวันไหมหรือยังไง ตัวที่ออกมาเป็นแบบตัวหนอนหรือ
เป็นแบบตัว บอบอเป็นไข่ขาวๆเลยจ้าเราก็เป็น เราก็เป็นโตดำๆน้อยๆถ้ามันโตแก่นั่นน่ะ ขาวออกมา
นี่แหละป้าหนูรัฐบอกว่าไข่แมลงพวกนี้
มันน่าจะมาจากปลาร้าที่หมักหรือเปล่า

แมลงวันก็มาไข่ในแผลบนแขนของป้าหรือเปล่า อ่า ใช่แล้ว ไอ้ไข่ไปฝังอยู่ใต้ผิวหนังไงพี่เบิร์ตป้าอยากรักษานะป้าไม่มีตังค์ แล้วก็เกา เกาแล้วก็เป็นแผล เป็นแผลแล้วก็อ่านั่นแหละ
ไม่มีตังค์ไปโรงพยาบาลหรอกก็ต้องปล่อยให้มันเป็นแบบนี้อยากจะหายเหมือนกันทีนี้คุณผู้ชมคะทางหมอกอล์ฟ สิทธาลิขิตนุกูลเนี่ยนะคะ เจ้าของเพจคุณหมอสตอรี่เนี่ยก็บอกบอกว่าคุณป้าเนี่ยเข้าข่าย ครับ
โรคนี้นะ โรคไข่แมลงวัน คือถ้าเกิดเป็นคนป่วยด้วยภูมิต่ำด้วยอย่างเบาหวานความดันเนี่ยเวลาร่างกายเป็นแผลแมลงวันไปวางไข่ตรงแผลเนี่ยมันก็จะทำให้ไข่แมลงวันเติบโตได้แล้วหนอนแมลงวันก็จะกินเนื้อเยื่อตรงแผลไงทำให้คนป่วยเนี่ยคันพอคันปุ๊บเกาปุ๊บก็เลยมีหนอนออกมาทำไงอะหมอก๊อฟบอกว่ายังไงก็ต้องพบแพทย์นะคะยังไงก็ต้องไปหาหมอนะคะครับ